สำหรับน้องคนนี้ในวันเฉลิม

ตอนนี้บอกเลยว่ากระแสที่บ้านเราเนี่ยแรงมากๆ
หลังน้องเปิดตัวไปว่าจะเดบิวต์ที่ประเทศเกาหลี

บอกเลยว่าคนไทยเนี่ยตื่นเต้นกับน้องยอดมากจริงสำหรับการกับกระแสกระแสนี้นะฮะ
เมื่อคืนนี้เขามีคลิปออกมาให้แฟนน้องยอดหายคิดถึง
ปล่อยออกมาให้ชมกันเนี่ยเป็นคลิปที่น้องพูดภาษาเกาหลีครับ
โอ้โห คุณผู้ชมบอกเลยว่า ฟังยังไม่ต้องยังไม่ต้องฟังเสียงนะ หล่อเนาะ
กลายเป็นนุ่มเกาหลีเต็มตัวไปแล้วคุณผู้ชม
แล้วพอฟังเสียงคุณผู้ชม เอฟ ซี บอกว่าขอวิ่งไปกรี๊ดเลย อ่า

แถมสำเนียงการพูดภาษาเกาหลีนะยังเป๊ะสุดด้วย

고 건강도 잘 지켜.
돼. 우리가 그동안 많이
게 밝은 사람이 되길 바란 게. 생일 축하해.감사합니다. 사랑해요 เดี๋ยวเดี๋ยว น้องนัทที่พูดมาทั้งหมดแปลว่าอะไรคะ เสียงเขานุ่ม มากจริงๆ

คุณผู้ชมดูนะฮะยอดนี้เป็นยอดวิวนะฮะ
ประมาณล้านสี่แล้วก็คน กดไลค์ประมาณหกแสนสิบสี่ ชั่วโมง
คลิปนี้เพียงคืนเดียวเท่านั้นบอกไว้เลยว่า
เสียงน้องยอดเนี่ยมันแบบบาดใจนุ่มละมุนสุดโรแมนติกจริง
พี่แจ๊คถามถึงคำแปลนัทก็ไปหามา

เราก็ไม่ใช่คนเกาหลีโดย โดยโดยนะฮะ ค่ะ
น้องยอดเขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่าสวัสดีครับผมยอดเองครับ
ในที่สุดผมก็ สามารถ เปิดเผยได้ว่าผมเป็นสมาชิกวันนี้많이행복 해.
ขอบคุณทุกคนที่รอผมมาโดยตลอด
ผมหวังว่าจะได้เดินบนเส้นทางร่วมกันในอนาคต
และสมาชิกของเราขอบคุณที่อยู่กับพวกเราเสมอ
นะฮะในวงเทรนนี่ด้วยนะฮะ
และเห็นหนุ่มยอดเขาพูดเกาหลีเป๊ะขนาดนี้รู้ไหมว่าเขาฝึกหนักนะ
ต้องไปร่ำไปเรียนกันมานะฮะมีเพจดังเนี่ยเขาไปเปิดวับ
อาจารย์คนสวยของน้องยอดมาแล้วนะนี่คนนี้ เลยคุณครูพลอยนี่แหละฮะ ค่ะ
เจ้าตัวก็ได้เขียนความประทับใจเกี่ยวกับน้องยอดไว้ว่าน้องเนี่ย
คือไม่ใช่แค่จะฝึกร้องฝึกเต้นแต่ว่าภาษาก็สำคัญ
ที่จะได้ใจแฟนชาวเกาหลีแล้วรู้เลยว่า
แฟนคลับชาวไทยเนี่ยต้องส่งกำลังใจเชียร์มาก
ใดก็คือว่าออร่ากระแทกตาออกมาเลย
ทะลุจอมาเลยจริง เห็นน้องยอดตั้งแต่เด็กๆโต
โอ้โหปังมาก โอ้ยใครมาแซวว่าอีลำ
ยองเลี้ยงลูกยังไงน้อยลำยองเลี้ยงลูกไปได้ดีแล้วนะ

รอติดตามน้องยอดไปนะคะ